คือเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งมาว่ามีแรงงานเมียนมาร์ที่ลักลอบเข้ามาในบ้านเรา
แล้วไปแอบอยู่ในโกดังที่ทัพสแก่ที่ประจวบคุณผู้ชมดู
นี่ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจนะจะเจอไหมจะเจอไหมจะเจอไหม
แต่รองเท้าถอดอยู่ข้างหน้าเห็นไหมเรียงกันอยู่
คือมันลักษณะเป็นโกดังที่แปลงมาให้เป็นห้องพัก
ใช่ค่ะแล้วเข้าไปเห็นสภาพไหมล่ะเอาเหมือนกับถุงปุ๋ยอะ
วางปูนอนแล้วก็มีกระเป๋าสัมภาระหนุนแทนหมอน
นี่ค่ะทั้งตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองที่ประจวบเข้าไปที่โกดังร้าง
อยู่ในโรงหล่อคอนกรีตที่บ้านเนินดินแดงอำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เพราะว่าเขาได้รับแจ้งมาไงก็พอไปดูเจอเป็นตอนข้างหน้านะมันจะเป็นรั้วเหล็กไม่ได้ล็อกหรอก
เข้าไปก็เห็นรองเท้าเนี่ยถอดอยู่แล้วข้างในเนี่ยตอนไปเนี่ยไปเจอจริงเจอแรงงานเหล่านี้นะ
นอนหลับอยู่แต่สภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคือตอนที่เอาตัวแรงงานออกมาแล้วก็เลยจะเหลือแค่ถุงปุ๋ยแล้วก็มีกระเป๋าสัมภาระหนุนแทนหมอน
ทีนี้ก็คุมตัวมานี่ตอนแรกที่เข้าไปเจอสภาพนี้เลยเห็นไหม

คดีต่อไปนะคะ ครับ